เริ่มกันที่คู่รักคู่หวานในวงการบันเทิง
คบหาดูใจกันมานานห้าปีแล้วนะ
ล่าสุดมีโอกาสได้เจอทั้งคู่ในงานบุญนะคะ

ว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกับเขาสักกะทีนึงนะคะ

ถือว่าเป็นคู่รักต่างวัยต่างกันประมาณสิบสี่ปีกันเลยทีเดียว
ซึ่งเขาบอกว่าวันเกิดของฝ่ายหญิงเมื่อวานนี้เนี่ย
ทั้งคู่มีแพลนที่จะดินเนอร์หวานกันอยู่แล้ว

ขอเอาใจแฟนสาวด้วยการเคลียร์คิวงาน
ทิ้งรายได้จากอีเวนต์ทั้งหมด
เพื่อจัดทริปหนีร้อนไปสวีทกันที่ประเทศอิตาลี

ก็ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยแหละครับพอเสร็จจากนี้ปั๊บ
ดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อแค่นั้นเอง ยังไม่ได้ค่ะบอกเขาแล้วว่ายังไม่อยากได้
ผมถามว่าเสมอว่าผมเป็นคนที่ชอบชอบให้

ปกติพี่เพเขาจะไม่เคยหยุดงานเลย ก็คือต้องเอาเอาเรื่องงานมาก่อน ก็เลยอะขอละกันช่วงสงกรานต์ สูญเสียทรัพย์ไปเท่าไหร่คะอีเวนท์ที่จะจ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบสิบวันนั้น

ความรักผมเทียบค่าเงินบาทไม่ได้
ก็บอกแล้วว่าถ้าถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่ปุ๊บทุกคนที่เนี่ยผมเลี้ยงเลย
เอาปีที่เขา say yes แล้วกันครับ
ความรู้สึกที่เรามีให้กันโยรู้สึกว่ามันมันเต็มมันพร้อมตลอดเวลา
แต่ว่าด้วยเรื่องงานยังไม่พร้อมเท่าไหร่ค่ะ เออ
มีเลี้ยงเมื่อไหร่เราสองคนไม่พลาดต้องไปแจมด้วยอย่างแน่นอน
อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่พร้อม
ถ้าโยเกิร์ตเซเย่นนี่คือจะเลี้ยงนักข่าวด้วยใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าเลี้ยงหมดเลยที่อยู่ที่นี่เขาว่าอย่างนี้

ใช่เป็นป่ามากเลยนะแล้วก็นี่เคลียร์คิว
โยเกิร์ตเคยบอกนะว่าแบบถ้าเคลียร์ไม่ได้เนี่ย
มีทะเลาะกันแน่นอนกับคลิปนี้นะคะ
ความรักของพี่วัดเป็นค่าเงินบาทไทยไม่ได้นะจ๊ะ